ร้านนี้ค่ะก่อนหน้านี้ชื่อว่าร้านบ้านท่าน้ำนน
เขามีเอกลักษณ์คือการทานหมูกระทะไปดูแม่น้ำดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไป
แต่ตอนนี้น้ำล้นตลิ่งเขาก็เปลี่ยนคอนเซ็ปต์นะปรับตัวนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้นั่งกินแบบโต้คลื่นก็คือทานไปน้ำซัดขาไปแบบนี้
คุณจักรินอยากจะไปดูนะคะเพราะเขาบอกว่านอกจากที่นี่กินจะแปลกแล้ว
มีเรื่องความเชื่อแปลกด้วยคุณแจ๊กกะรีนพาไปค่ะ

กะลีนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านอาหารบ้านท่าน้ำนนท์คุณผู้ชม
ริมแม่น้ำเจ้าพญาแล้วก็ดังมากค่ะ
ดังมากกับหมูกระทะโต้คลื่นไงคะ
ดังขนาดไหนขนาดที่ว่าสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยต้องมารุมทำข่าวที่นี่เลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊กกะลินจะพาลุยน้ำเข้าไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ที่นี่คุณผู้ชมมีเรื่องความเชื่อนะคะเกี่ยวกับแม่ตะเคียนค่ะ
ตะเคียนที่นี่ปังมากขออะไรได้แบบนั้น
พรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกายนลอตเตอรี่ออกด้วย

เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศทั้งหมด
อิ่มทั้งอร่อยทั้งเสี่ยงโชคด้วย
ตามแจ๊กกะลีนมาเลยค่ะ มา หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมูกระทะปะปุหมูกระ
โอ้โห ในที่สุดเราก็ได้มาเช็คอินร้านท่าน้ำนนท์สมใจแล้วนะคะ

แล้วก็ขนมไทยมาเสิร์ฟแบบหลากหลายเมนูเลยล่ะค่ะ
ปิ้งให้หากพี่ชายจะให้น้องเอา ทำไมถึงเลือกร้านนี้คะท่าน้ำนนท์ อ่าก็
พอดีผมเห็นในเพจต่าง

น้ำนี่มันท่วมแบบจะเอวแล้วพี่
ก็แถวบ้านผมที่พิจิตรก็ท่วมแบบนี้เหมือนกัน

คราวนี้มาคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่า
หน้าตาคุ้นพี่บอยนี่เองค่ะ
มันเป็นความสุขในช่วงที่คนกำลังเครียดมั้งแจ๊ค
ถูกไหมพอโควิดโควิดมาพี่เปิดได้ยี่สิบวันน้ำท่วม
พอน้ำท่วมเสร็จเอายังไงลูกค้าบอกเฮ้ยสนุก

บ้านหลังนี้พี่ซื้อมาเพื่อจะอยู่

ปรากฏแม่ตะเคียนไปบอกพี่ไม่ได้ฝันนะ
ไปบอกข้างหูพี่ว่าอย่าลื้อ

สามตัวเลย โอ้สามงวดติดเลย

ไหนก็พรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกอะพี่

ค่ะคุณผู้ชมและนี่ค่ะคือแม่ตะเคียน
ที่พี่บอยพูดถึงนะคะอยู่ชั้นสองค่ะ
แล้วในห้องนี้ก็จะมีอยู่สองเสาด้วยกันนะคะ

แจ๊กกะลีนก็ขอพรเลยละกันนะคะ

เรียกว่ามาที่บ้านท่าน้ำนนนะคะ
ครบรสจริงนะคะทั้งได้ทานอาหารอร่อยค่ะ
ชมวิวแม่น้ำเจ้าพญานะคะที่สำคัญค่ะ

นี่นะคะขอให้เห็งปังแล้วกันนะคะ
แล้วก็ถ้าใครอยากมาที่ร้านอาหารบ้านท่าน้ำนนท
ก็มาได้ทุกวันนะคะแล้วก็โทรมาเช็คได้ก่อนค่ะ
เพราะว่าต้องคอยดูว่าปริมาณน้ำมันขึ้นสูงยังไงกันบ้างนะคะ
แล้วก็อย่าลืมแวะมาที่บ้านท่าน้ำนนท์ด้วยนะคะ